จังหวัดนนทบุรีก่อนคนร้ายบุกไปยิงพ่อค้าขายหมึกย่าง
เสียชีวิตเอ้าทำไมมีปัญหากันคือพ่อค้าหมึกย่างเนี่ย
เคยต่อยกันหลายครั้งกับน้องชายคนที่มายิงแต่น้อง
ชายคนที่มายิงสู้ไม่ได้ไง แค้นเก่า อันนั้นแค้นเก่า
คราวนี้พาพี่มานะครับยิงเลย นี่เป็นภาพจากกล้องวงจร
ปิดครับคุณผู้ชมครับในซอยวัดบางค้อหมู่สิบตะบนบาง
ม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนี่สองคนนี้คนร้ายขี่
จักรยานยนต์หนีแล้วนะตอนนี้ยิงเสร็จแล้วยิงนายทศพลมี
บุญหรือว่าต้นอายุสามสิบสามพ่อค้าหมึกย่างเสียชีวิต
ในซอยวัดบางค้อนี่แหละเหตุเกิดสองทุ่มยี่สิบกรก
กฎาคมนะฮะผู้เสียชีวิตเนี่ยถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสาม
แปดเข้าที่ลำตัวสามนัดแล้วก็ตามร่างกายถูกมีดฟัน
หลายแห่งที่เกิดเหตุพบกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดตก
อยู่หนึ่งนัดครับแล้วก็มีมีดปลายแหลมหนึ่งเล่มรองเท้า
แตะของผู้ก่อเหตุรีบหนีนะรองเท้าแตะหลุดทิ้งไว้
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
เล่าบอกว่า ขณะผู้เสียชีวิตนั่งขายหมึกย่างอยู่เนี่ย
มีคนร้ายเป็นผู้ชายหนึ่งคนคนน้องมาก่อนนะคนน้องมาก่อน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดใกล้ใกล้แล้วชักมีดออกมาชักมีดออกมาไล่ฟันครับ
แล้วสู้กันคุณผู้ชมดูนี่ตัวอย่างนะครับ
เป็นภาพที่เราทำให้คุณผู้ชมเห็นเหตุการณ์เอามีดมาฟัน ต่อสู้กันสิคราวนี้
ไม่นานผู้ชายอีกคนหนึ่งมาขี่มอเตอร์ไซค์มาอีกมาจอดใกล้จุดทิ้งขยะ
ปรีปรีปรีเข้ามาคราวนี้ชักปืนครับนี่มาจอดแล้วนี่ปืน
ชักปืนออกมานะครับไล่ยิงผู้เสียชีวิตก็วิ่งหนีไปติดกำแพง
แต่คนร้ายตามไปจ่อยิงซ้ำอีกปั้งปั้งปั้งปั้งสี่นัดครับ แล้วพากันหนีไป
ล่าสุดตำรวจสภบางใหญ่ตามไปจับตัวนายจักรินสุ่มกลั่นอายุสี่สิบสี่ปี
นะครับผู้ต้องสงสัยว่าเป็นคนยิงพ่อค้าหมึกย่างเนี่ย
แต่เจ้าตัวปฏิเสธก่อนนะ ขณะที่ตำรวจมั่นใจครูปฏิเสธไปนะครับ
ผมมีหลักฐาน โดยจะประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาเก็บคราบเขม่าวดินปืน อืม
ที่มือของนายจักรินไปตรวจสอบอย่างละเอียดอะลองฟังเสียงจักรินเขาหน่อย

คุณผู้ชมครับส่วนผู้ก่อเหตุอีกคนนึง

สุ่มกลั่นนะครับอายุสี่สิบสองปี
น้องชายของนายจักรินขณะนี้อยู่ระหว่าง
การติดตามตัวนะฮะอยู่ระหว่างการติดตามตัว
มาดำเนินคดีต่อไป ซึ่งสาเหตุ
ทราบว่าผู้เสียชีวิตเคยบาดหมาง
เคยหมางกับนายบัญชาเนี่ยนะครับ อืม
แล้วก็เคยมีเรื่องชกต่อยกันมาแล้วหลายครั้งแต่
สู้ไม่ได้ไงครั้งนี้พกมีดมาก่อนนะครับแล้วก็พาจักรินพี่ชายเนี่ยมาชำระแค้นแทนน้องชายมายิงพ่อค้าหมึกย่างเสียชีวิตอย่างที่ผมเล่าไปครับ